ท่านประธานครับผมขออนุญาตมีส่วนร่วมในการอภิปรายคำแถลงนโยบายของรัฐบาลใหม่ต่อรัฐสภา
ซึ่งก็เป็นเสมือนกับสัญญาประชาคมครับที่รัฐบาลใหม่นั้นได้ให้กับพี่น้องประชาชน
ว่าในระยะเวลา สี่ ปีข้างหน้านั้น พวกเขาจะยกระดับคุณภาพชีวิตของพวกเราทุกคนอย่างไร
ท่านประธานครับตลอดระยะเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันนับตั้งแต่วันเลือกตั้งมาถึงวันนี้
ผมเชื่อครับว่าคำถามหนึ่งที่ดังอยู่ในใจพี่น้องประชาชนหลายคน
คือคำถามที่ว่าตกลงแล้วอำนาจสูงสุดของประเทศนี้เป็นของใคร
ผมคงตอบแทนพี่น้องประชาชนแต่ละคนไม่ได้นะครับ
ว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่นำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลพิเศษของท่านนั้น
ได้ให้คำตอบอะไรกับพวกเขาต่อคำถามอันสำคัญนี้
แต่สิ่งที่ผมพอจะตอบได้ครับท่านประธานคือคำทำนาย
ว่าถึงแม้รัฐบาลใหม่ จะไม่ได้นำโดยหัวหน้าคณะรัฐประหาร
แต่ผมไม่เชื่อครับ ว่ารัฐบาลชุดใหม่นี้จะยอมให้อำนาจสูงสุดเป็นของพี่น้องประชาชน
ท่านประธานครับที่ผมจำเป็นต้องพูดแบบนี้เพราะพอผมเปิดอ่านคำแถลงนโยบาย
และวิเคราะห์ทุกคำพูดที่อยู่ในเอกสาร และทุกคำพูดที่ตกหล่นขาดหายไป
ผมเห็นชัดครับถึงอาการที่ผมเรียกว่าเป็นอาการของรัฐที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรัฐธรรมนูญครับ ที่ดูแล้วท่านก็คงไม่ยอมให้ประชาชนทั่วประเทศนั้น
มีอำนาจในการขีดเขียนใหม่ทั้งฉบับ
หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรัฐราชการครับที่ดูแล้วท่านก็คงไม่ยอมให้เกิดการกระจายอำนาจไปสู่พี่น้องประชาชนในทุกจังหวัดทุกพื้นที่ทั่วประเทศ
ผมขอเริ่มต้นครับที่ประเด็นเรื่องของรัฐธรรมนูญ
ท่านประธานครับพรรคก้าวไกลเรายืนยันมาตลอดนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ นั้นมีปัญหาทั้งที่มากระบวนการและเนื้อหาที่ขาดความชอบธรรมทางประชาธิปไตย
แม้ผมเชื่อครับ ว่าสมาชิกรัฐสภาท่านอื่นนั้นอาจจะมองปัญหานี้แตกต่างกันออกไปบ้าง
แต่เราต้องอย่าลืมนะครับ ว่าความจริงแล้วพวกเราเคยได้ข้อสรุปร่วมกันแล้วครับ ว่าประเทศนี้จำเป็นต้องมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
เพราะหากเราย้อนไปครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พวกเราทุกฝ่ายครับในรัฐสภาแห่งนี้
ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากทุกพรรคการเมืองหลัก หรือสมาชิกวุฒิสภาก็ดี ได้ร่วมกันลงมติครับ
กันอย่างท่วมท้นด้วยคะแนนเห็นชอบคิดเป็น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของสมาชิกรัฐสภา เพื่อรับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ดังนั้นครับท่านประธานเป้าหมายของรัฐบาลชุดนี้เรื่องรัฐธรรมนูญ
ไม่ควรจะมีอะไรที่ซับซ้อนไปกว่าการเดินหน้า
สู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตย
แต่ท่านประธานครับหากเรานำเอานโยบาย
แก้รัฐธรรมนูญของนายเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยครับ
ที่ได้ที่หาเสียงไว้ก่อนการเลือกตั้ง
และจัดทำเป็นเอกสารที่ส่งไปที่กกต.เมื่อเดือนเมษายน
มาเปรียบเทียบครับกับนโยบายแก้รัฐธรรมนูญของนายกเศรษฐา
ที่ปรากฏอยู่ทั้งหมด เจ็ด บรรทัดและ เก้าสิบสี่ คำ
ในเอกสารคำแถลงนโยบายที่อยู่ต่อหน้าพวกเราณวันนี้
เราจะเห็นชัดครับว่าจุดยืนและนโยบายของนายเศรษฐากับนายกเศรษฐานั้น
มีความแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวในอย่างน้อย สี่ คำถามสำคัญ
ไปสู่คำถามที่หนึ่งครับ ที่คำตอบของนายเศรษฐาและนายกเศรษฐานั้นมีความแตกต่างกัน
ก็คือคำถามที่ว่าตกลงแล้วรัฐบาลจะสนับสนุนให้มีการจัดทำ
รัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ สมัยเป็นนายเศรษฐาคำตอบของท่านชัดเจนมากครับ
ชัดถ้อยชัดคำตรงไปตรงมาว่าท่านสนับสนุนให้มีการจัดทำ
รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่พอท่านกลายมาเป็นนายกเศรษฐาครับ
ท่านกลับไม่ให้คำมั่นสัญญานั้น เหลือแค่เพียงบอกว่าท่านจะหารือแนวทาง
ในการจัดทำรัฐธรรมนูญ สิ่งเดียวครับที่ท่านดูเหมือนจะให้คำมั่นสัญญา
คือการบอกว่าท่านจะทำให้คนไทยนั้นได้มีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
ท่านประธานครับถ้าถามว่าคำสัญญานี้และเป้าหมายนี้
มันเป็นบาร์ที่ต่ำขนาดไหน ท่านประธานก็ลองคิดดูนะครับ
ว่าถึงแม้ท่านนายก ไม่ทำอะไรเลยนั่งอยู่เฉยๆไม่แตะเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเลย
ภายในระยะเวลาไม่ถึง เก้า เดือนครับ คนไทยก็จะได้รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
โดยอัตโนมัติอยู่ดี เนื่องจากบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญ หกสิบ
ที่มีเนื้อหาหลายส่วนที่ขัดกับมาตรฐานประชาธิปไตยสากลนั้น
ก็จะหมดอายุไปตามกาลเวลาในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้า
ดังนั้นครับท่านประธานผมจำเป็นต้องทวงถามท่านนายกอย่างตรงไปตรงมาครับ
ว่าตกลงแล้วท่านยังจะสนับสนุนให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อยู่หรือไม่
หรือพอท่านได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญ หกสิบ ที่ทำให้ท่านได้เป็นนายกถึงทุกวันนี้
จุดยืนของท่านเลยได้เปลี่ยนแปลงไป
มาสู่คำถามที่สองครับ ที่คำตอบของนายเศรษฐาและนายกเศรษฐานั้นมีความแตกต่างกัน
คือคำถามที่ว่าตกลงแล้วรัฐบาลจะให้ใครครับ มาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
สมัยเป็นนายเศรษฐาครับท่านยืนยันชัดเจน ตรงไปตรงมาครับ ว่าคนที่ท่านจะให้มาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น
ก็คือสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน
เคยยื่นเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา

ผมเห็นแบบนี้ก่อนเลือกตั้งผมก็สบายใจครับท่านประธาน

ต่อคำถามที่สังคมมีเกี่ยวกับรูปแบบสสร.

ว่าท่านกำลังจะกลับลำจากการสนับสนุนสสรที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน
มาเป็นรูปแบบสอสรที่มีส่วนผสมของการแต่งตั้ง

เครือข่ายอำนาจเดิมที่หนุนรัฐบาลท่าน
และเคยหนุนรัฐบาลก่อนหน้าท่าน
เข้ามาแทรกแซงควบคุมและล็อกสเปคสสร.
ซึ่งแน่นอนครับหากเครือข่ายอำนาจเดิมนั้นประสบความสำเร็จ
ในการล็อกสเปคคนที่จะมาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
พวกเขาก็ประสบความสำเร็จได้ไม่ยากครับ
ในการล็อกสเปคเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่

หรือไม่มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญจากรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
สัปดาห์ที่ผ่านมาผมเลยเฝ้ารอด้วยความกังวลครับ

ท่านนายกจะยืนยันหรือไม่ว่าสสรต้องมาจากการเลือกตั้ง
แต่มาถึงวันนี้ครับ ท่านเพิ่มความกังวลของผมไปอีกขั้นหนึ่งครับ
เพราะในเอกสารคำแถลงนโยบายนี้ไม่ปรากฏคำว่าสภาร่างรัฐธรรมนูญ
หรือสสรแม้แต่ครั้งเดียว
ดังนั้นครับท่านประธานผมจำเป็นต้องทวงถามท่านนายกอย่างตรงไปตรงมาครับ
ว่าตกลงท่านจะยังให้มีสสรมาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
หรือท่านจะปล่อยครับให้อำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นตกเป็นของรัฐสภาแห่งนี้
ซึ่งท่านก็เห็นว่าหนึ่งในสามประกอบไปด้วยสวที่มาจากการแต่งตั้ง
และก็มีผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ในการขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ให้มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา
หากท่านปล่อยให้เป็นเช่นนั้นครับผมรับประกันเลยครับ ว่าแม้ประเทศเราอาจจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
แต่ก็จะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ใหม่แค่โดยชื่อ
แต่มีเนื้อหาสาระและหน้าตาที่คล้ายคลึงกับรัฐธรรมนูญของระบอบประยุทธ์ มาสู่คำถามข้อที่สามครับ ที่คำตอบของนายเศรษฐาและนายกเศรษฐานั้นมีความแตกต่างกัน นั่นก็คือคำถามที่ว่า
ตกลงแล้วรัฐบาลจะล็อกเนื้อหาอะไรบ้างในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ที่จะให้เกียรติประชาชนทุกคนที่จะเปิดกว้างต่อทุกความฝัน
ด้วยการให้อำนาจสสรที่มาจากการเลือกตั้งนั้น
ไปพิจารณาและถกเถียงกันเกี่ยวกับเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับ
ท่านมีแค่เงื่อนไขข้อเดียวครับที่ท่านขอไว้
นั่นก็คือการคงรูปแบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ซึ่งความจริงแล้วถึงแม้ท่านไม่ได้เขียนไว้
ก็เป็นเงื่อนไขตามมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า ของรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ อยู่แล้ว
แต่พอมาเป็นนายกเศรษฐาครับ เงื่อนไขของท่านเพิ่มขึ้นมา
จากเดิมที่ท่านล็อกแค่เรื่องรูปแบบการปกครอง
ตอนนี้ท่านจะล็อกไม่ให้แก้ไขข้อความใดๆก็ตามในหมวดหนึ่งบททั่วไปและหมวดสองพระมหากษัตริย์
ท่านประธานครับผมคิดว่าวันนี้เราคงไม่มีเวลามาถกกันในรายละเอียดนะครับ
ว่าในบรรดา ห้า มาตราในหมวดที่หนึ่งและในบรรดา สิบเก้า มาตราในหมวดที่สองนั้น
มีเนื้อหาส่วนไหนไหมที่เราอาจจะพิจารณาปรับปรุงและเขียนให้ดีขึ้นได้
โดยไม่กระทบรูปแบบการปกครอง
แต่ผมเรียนด้วยความเคารพนะครับว่าผมคิดว่าท่านนายกนั้นกำลังกังวลเกินเหตุครับ
เพราะหากท่านกังวลเกี่ยวกับเรื่องรูปแบบการปกครอง ผมก็ต้องยืนยันนะครับ
ว่าการแก้ไขข้อความในหมวดหนึ่งและหมวดสองนั้นไม่ได้เท่ากับการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครอง
ความจริงแล้วในประวัติศาสตร์การเมืองไทยทุกครั้งที่มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ไม่ว่าจะเป็น สี่สิบ มา ห้าสิบ มา หกสิบ
เนื้อหาข้อความในหมวดหนึ่งหมวดสองก็มีการปรับปรุงแก้ไขมาโดยตลอด
แต่สิ่งที่มันอันตรายกว่านั้นครับท่านประธาน
คือความกังวลเกินเหตุของท่านนายกนั้น
อาจจะกลายเป็นจุดชนวนที่หวนกลับมากระทบระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่พวกเราพยายามจะปกป้อง

เขาอยากจะปรับปรุงเนื้อหาบางส่วนในหมวดหนึ่งและหมวดสองโดยที่ไม่กระทบรูปแบบการปกครอง
การที่ท่านไปล็อกไม่ให้พวกเขานั้นแม้กระทั่งจะได้แสดงความเห็นด้วยเหตุและผลอย่างมีวุฒิภาวะในพื้นที่ปลอดภัยอย่างสสร.
จะยิ่งทำให้คำถามในใจเขามันดังขึ้นมาครับว่าตกลงแล้วอำนาจสูงสุดในประเทศนี้เป็นของใคร
หรือหากวันหนึ่งครับ ในระหว่างที่สสรนั้นกำลังจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
เกิดคนที่อยากให้จะมีการแก้ไข เกิดคนที่อยากให้แก้ไขเนื้อหาในหมวดหนึ่งหมวดสองนั้น กลับไม่ใช่ประชาชนทั่วไป
ท่านนายกตอบผมเลยครับ ว่าท่านจะทำอย่างไร
ท่านจะยืนยันอย่างแข็งขันกลับไปกับบุคคลดังกล่าวไหมครับ ว่าขออภัยด้วย แก้ไขไม่ได้
เพราะท่านล็อกเนื้อหาในหมวดหนึ่งหมวดสองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หรือท่านจะยอมครับทำตามความประสงค์ของบุคคลดังกล่าว โดยอาศัยกระบวนการนอกรัฐธรรมนูญ
เหมือนกับที่พลเอกประยุทธ์เคยถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หกสิบ
หลังจากผ่านประชามติปี ห้าเก้า ไปแล้ว จนทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ที่มากระทบถึงสถาบันพระมหากษัตริย์มาถึงทุกวันนี้
ดังนั้นครับผมจำเป็นต้องถามท่านนายกว่าท่านเชื่อจริงๆหรือไม่ว่าการล็อกเนื้อหาแบบนี้ในรัฐธรรมนูญจะเป็นคุณที่สุดต่อการปกป้องระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
มาสู่คำถามที่สี่ครับ ที่คำตอบของนายเศรษฐาและนายกเศรษฐานั้นแตกต่างกัน
นั่นก็คือคำถามที่ว่าแล้วตกลงรัฐบาลจะเริ่มดำเนินการอย่างไรเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
สมัยเป็นนายเศรษฐาครับพรรคของท่านก็แถลงไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าในการประชุมครม.นัดแรกพวกท่านจะมีมติออกมา
เพื่อให้เดินหน้าในการจัดทำประชามติและนับหนึ่งสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
แต่พอมาเป็นนายกเศรษฐาครับ แม้ท่านบอกในเอกสารนี้ว่า
ดังนั้นครับท่านประธาน ท่านนายกยืนยันได้ไหมครับ
ว่าในการประชุมครม.นัดแรก ที่ผมเข้าใจว่าจะเกิดขึ้นในเช้าวันพรุ่งนี้
พวกท่านจะมีมติออกมาเพื่อให้เดินหน้าในการจัดทำประชามติ
และนับหนึ่งสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
และท่านยืนยันได้ไหมครับ ว่าคำถามที่ท่านจะใช้ในประชามตินั้น
จะเป็นคำถามที่เป็นการยืนยันหลักการว่าต้องมีการ จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ทั้งฉบับและสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ซึ่งความจริงแล้วก็เป็นคำถามที่มีหลักการเดียวกัน
กับคำถามที่ประชาชน สองแสน กว่าคนได้เข้าชื่อเพื่อเสนอต่อท่าน
และก็เป็นคำถามที่มีหลักการเดียวกัน กับญัตติ ที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังของท่านล่ะครับ
เคยเสนอไว้สู่สภาแห่งนี้เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้า
และได้รับความเห็นชอบอย่างเป็นเอกฉัน
จากสสทุกพรรคการเมืองหลักในสภาณเวลานั้น
และก็มีหลายพรรคที่ร่วมรัฐบาลกับท่านณเวลานี้
จากนั้นครับท่านประธานหากจะกล่าวโดยสรุปเรื่องของนโยบายแก้ไขรัฐธรรมนูญ
แม้แต่เรื่องเดียว ความจริงแล้วในวันที่ท่านยกร่างคำแถลงนโยบาย
นี้หากท่านเพียงแค่ไปก๊อปปี้ข้อความที่อยู่ในเอกสารนโยบาย
ของพรรคท่านมาแปะในเอกสารนโยบายนี้ วันนี้ผมไม่ต้องเสียเวลาแห่ง

แล้วหากวันนี้ท่านยังไม่พร้อม

ไปสู่เป้าหมายของการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตย
ไม่น่าเชื่อนะครับท่านประธาน ว่าการเติมตัวอักษรกอไก่เพียงตัวเดียว
จากคำว่านายเศรษฐามาเป็นนายกเศรษฐา
ได้ทำให้จุดยืนของท่านเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้
พี่น้องประชาชนคงต้องไปวิเคราะห์กันต่อเองแหละครับ
ว่าตัวอักษรกอไก่นี้ย่อมาจากอะไร
แต่สำหรับผมแล้วมันคงย่อมาจากคำว่ากลัวและคำว่าเกรงใจ
ที่อธิบายความรู้สึกที่ท่านมีครับต่อพรรคร่วมรัฐบาล
และเครือข่ายอำนาจเดิมที่ทำให้ท่านได้เป็นนายกถึงวันนี้
ตามที่ท่านเคยได้ให้สัจจะไว้

เรื่องของรัฐราชการรวมศูนย์และการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น
เราจะค้นพบครับว่านอกจากคำพูดกว้างๆที่ไม่ได้สัญญาอะไรที่เป็นรูปธรรม

สิ่งเดียวครับที่ดูจะจับต้องได้คือคำยืนยันจากท่าน
ผมก็ต้องตั้งคำถามต่อครับถึงความจริงใจและความจริงจังของรัฐบาลนี้
ในการผลักดันวาระการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น
ที่ผมต้องพูดแบบนี้ครับเพราะในขั้นพื้นฐาน
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำให้ประชาชนไปอยู่ในสมการของการคัดเลือกและตรวจสอบผู้ว่าครับ
แต่หากจะมองโลกในแง่ร้ายครับ
ในการเพิ่มความชอบธรรมให้มีการรวบอำนาจกลับมาที่ส่วนกลางมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ถ้าถามว่าทำไมผมถึงมีความกังวลเช่นนี้นะครับ
เราก็ต้องกลับไปเริ่มต้นกันที่หลักการพื้นฐาน
ว่าท้ายสุดแล้วหัวใจของการกระจายอำนาจ
คือการทำให้ประชาชนในทุกพื้นที่นั้น
มีอำนาจและทรัพยากรเพียงพอในการกำหนดอนาคตของตนเอง
ซึ่งอาจจะแบ่งออกได้เป็น สาม องค์ประกอบหลัก
ไม่สามารถตอบโจทย์ได้แม้แต่ข้อเดียว

คือการยืนยันหลักการว่าผู้บริหารสูงสุดในแต่ละพื้นที่นั้น
ควรจะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนในพื้นที่

ว่าผู้บริหารสูงสุดของแต่ละจังหวัดในประเทศไทยนั้น
ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน
เพราะถึงแม้ประชาชนจะมีสิทธิ์ในการเลือกนายกอบจ.
แต่ผู้บริหารที่มีอำนาจสูงสุดในแต่ละจังหวัดนั้น
กลับเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากการแต่งตั้ง
จากส่วนกลางสังกัดราชการส่วนภูมิภาค

ว่าผู้บริหารสูงสุดของทุกจังหวัดนั้น
ควรจะมาจากการเลือกตั้ง
ไม่ได้เป็นแนวคิดที่จะทำให้ผู้บริหารนั้น
ต้องยึดโยงหรือรับผิดรับชอบ
กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ผ่านคูหาเลือกตั้งครับ
เป็นเพียงแนวคิดที่จะกระชับอำนาจ
และปรับรูปแบบการทำงานของผู้ว่า
ที่ยังคงมาจากการแต่งตั้งเหมือนเดิม
หรือหากเราย้อนไปดูจุดมุ่งหมายของนโยบายนี้เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วครับ

ถึงแม้ณเวลานั้นยังไม่ได้ถูกหยิบมาปฏิบัติจริง
ก็เป็นเพียงการปูทางครับไปสู่การเพิ่มทางเลือกให้ส่วนกลางนั้น
สามารถแต่งตั้งคนนอกกระทรวงมหาดไทย
และนอกระบบราชการมาเป็นผู้ว่าได้
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสำหรับรัฐบาลชุดนี้
ตัวท่านนายกเองตั้งใจจะเข้าไปมีส่วนร่วม
แต่หากตรงนั้นคือความประสงค์ของท่าน

ในการจะลดอำนาจรัฐและเพิ่มอำนาจประชาชนในการเลือกผู้ว่าครับ
ในการลดอำนาจภูมิใจไทยและเพิ่มอำนาจเพื่อไทยครับ
ในการแต่งตั้งผู้ว่าเท่านั้นเอง
จะไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องการกระจายอำนาจแล้วนะครับ
ผมก็ต้องถามต่อว่าตกลงแล้ว
ในจังหวัดที่พร้อมที่พรรคเพื่อไทยเคยหาเสียงไว้
แต่ไม่ปรากฏอยู่ในเอกสารคำแถลงนโยบาย

ผมคิดว่าประชาชนทุกจังหวัดพร้อมมากครับ

ที่ไม่พร้อมจะสู้กับพักร่วมรัฐบาล
เพื่อปกป้องนโยบายของพรรคตนเอง

ในการแก้ไขปัญหาประชาชนในพื้นที่
ถึงแม้ท่านจะยังคงยืนยันให้ผู้ว่ามาจากการแต่งตั้ง

ที่จะโอนถ่ายอำนาจจากส่วนกลาง
มาให้ท้องถิ่นที่มาจากการเลือกตั้ง

และตอนนี้รอเพียงแค่ลายเซ็นของท่าน
เพื่อให้ร่างนั้นกลับเข้ามาสู่สภาแห่งนี้

อย่างเช่นรอพอสตให้สำเร็จภายในเมื่อไหร่
แต่ถ้าท่านยังไม่พร้อมจะยืนยันในรัฐสภาแห่งนี้

ว่าการที่ท่านจะไปเจิมผู้ว่าทั่วประเทศ

ภายในราชการส่วนกลางและส่วนภูมิภาค
โดยไม่มาลดทอนหรือกระทบความเป็นอิสระ

ที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน

ในการแก้ไขปัญหาประชาชนในพื้นที่
แม้รัฐบาลเคยตั้งเป้าหมายครับตั้งแต่ปี สองพันห้า

ให้เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้า

เป้าหมายนี้ก็ถูกลดทอนลงมาอย่างต่อเนื่อง
จนตัวเลขนั้นค้างอยู่เพียงแค่
ดังนั้นครับ ท่านพร้อมแค่ไหนครับ

มาให้กับท้องถิ่นที่มาจากการเลือกตั้ง

จากมาตรการลดภาษีที่ดินของรัฐบาล

ท่านจะจ่ายคืนให้เขาทั้งหมดเมื่อไหร่

ในการเลือกส่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินภาษีที่เขาต้องจ่าย

และท่านจะวางมาตรการในการป้องกันความเหลื่อมล้ำ

เป้าหมายสัดส่วนรายได้ท้องถิ่น สามสิบห้า
ที่เคยถูกตั้งไว้เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว

ถึงแม้ท่านยังไม่พร้อมจะยืนยัน

ว่าท่านจะเพิ่มงบประมาณให้กับท้องถิ่น อย่างน้อยท่านยืนยันได้ไหมครับ ว่างบประมาณที่ท่านจะไปประเคนให้กับผู้ว่า ซี อี โอ ไม่ว่าโดยตรงหรือผ่านการเพิ่มงบจังหวัดและงบกลุ่มจังหวัดนั้นท่านจะไม่ไปดึงมา
จากกระเป๋าของท้องถิ่นที่ก็มีอยู่น้อยนิดอยู่แล้ว
จนเป็นการลดงบประมาณที่ท้องถิ่นมี
ในการแก้ไขปัญหาประชาชนในพื้นที่

ผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีครับ

ว่าท่านอยากเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งการเปลี่ยนแปลง
แต่หากพิจารณาจากนโยบายเรื่องรัฐธรรมนูญก็ดี

ผมคิดว่าวันนี้ท่านเป็นได้เพียงแค่
นายกแห่งจุดยืนที่เปลี่ยนแปลงไปครับ
จากคำสัญญาว่าจะจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่การหารือแนวทาง

จากคำสัญญาว่าจะเลือกตั้งผู้ว่าในจังหวัดนำร่อง

ว่าท่านนายกยังอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง
ที่ท่านเคยได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชน
แต่ถ้าจะเรียนอย่างตรงไปตรงมาครับ
ณวินาทีที่ท่านตัดสินใจเทหมดหน้าตัก
และยอมแลกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อได้มา

ผมคิดว่าสิ่งที่ท่านได้แถมกลับมาด้วยครับ
คือกรงขังและโซ่ตรวนที่มาล้อมรอบตัวท่าน
และที่ไม่อนุญาตให้ท่านนั้นเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางการเมือง
ให้อำนาจสูงสุดเป็นของพี่น้องประชาชน

หากท่านนายกยังอยากจะเป็นนายกแห่งการเปลี่ยนแปลง

ผมคิดว่าท่านต้องแสดงความกล้าหาญมากกว่านี้ครับ

แม้วาระเหล่านั้นอาจจะขัดกับผลประโยชน์ของพรรคร่วมรัฐบาล
และเครือข่ายอำนาจเดิมที่อยู่เบื้องหลัง

ถ้อยคำในคำแถลงนโยบายฉบับนี้

ว่าประชาชนจะไม่จดจำรัฐบาลนี้

แต่เขาจะจดจำว่ารัฐบาลนี้

และที่ไม่ยอมให้รัฐมีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง
ตามที่ประชาชนนั้นต้องการ